แต่สถานที่ที่จะนำมาเสนอแล้วก็เชิญชวนคุณผู้ชมไปเที่ยว

มีอีกหนึ่งที่ค่ะเป็นการศึกษาเส้นทางท่องเที่ยวแห่งใหม่
จากจังหวัดเชียงใหม่นั่นก็คือหางดงเสมิงค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ที่แห่งนี้นะคะเขาบอกว่าเป็นการรวบรวมวิถีชีวิตแล้วก็วัฒนธรรมพื้นถิ่นเอาไว้ไปที่นี่
ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่างได้ธรรมชาติสวยด้วยค่ะ
นี่ค่ะ นี่เป็นหนึ่ง กิจกรรม เป็นการวาดแขน ปล่อยลมหายใจเข้าลึกๆ ออกยาวๆนะคะเริ่มจาก

ได้ค่ะ นั่นแหละค่ะมีการฝึกโยคะกันก่อนด้วยนะคะ
กิจกรรมแบบนี้ทั้งหมดนะคะคุณผู้ชมค่ะเกิดขึ้นในโฮมสเตย์ Happy Healing Home อำเภอเสมิงจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ที่เปิดให้ประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเข้าไปเรียนรู้วิถีชีวิตแล้วก็วัฒนธรรมพื้นเมืองของแต่ละพื้นที่
พร้อมกับสัมผัสกับบรรยากาศธรรมชาติในเส้นทางหางดงเสมิง
โดยนายพัฒนพงษ์ชัยสุภาเจ้าของพื้นที่เขาบอกว่าโฮมสเตย์แห่งนี้นะนับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ที่มีความน่าสนใจมาก
แล้วก็มีความเป็นธรรมชาติแฝงไว้ด้วยภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ควรสนับสนุนให้เกิดเป็นเส้นทางท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดเจียงใหม่เจ้า จ้า
ซึ่งเป็นสถานเรียนรู้นะครับ ซึ่งชนต่างชาตินะครับได้เข้ามาศึกษาแล้วก็เรียนรู้ทางวัฒนธรรมก็จะมาทำกิจกรรมที่นี่นะครับ

ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาทางนี้แหละครับ
และภายในโฮมสเตย์นะคะก็ยังมี
ม่อนหินซ้อนอ่างอาบน้ำแร่โป่งกวาวถ้ำหลวงแม่สาบและกิ่วเหมยบ่อแห้ง โอ้โห

แล้วก็นักท่องเที่ยวได้เข้าไปร่วมทำกิจกรรม แล้วก็สัมผัสบรรยากาศความเป็นธรรมชาตินะคะ นอกจากนี้ค่ะในพื้นที่ตำบลยั้งเมินนะคะยังมีหม่อนอังเกต อีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่ไม่
ซึ่งก็จะมีธรรมชาติแล้วก็วิวทิวทัศน์นะคะ
ที่ทางนายกองค์การบริหารส่วนตำบลยั้งเมินยืนยันเลยว่ามีความสวยงามมาก
รอให้ไปเที่ยวชมกันด้วยนะคะ
ตรงนี้เป็นจุดที่เขาเรียกว่าหน่วยจัดการต้นน้ำม่อนนางเกต
นักท่องเที่ยวขึ้นมาจากข้างล่างต้องมาแวะทางนี้ก่อน
ข้างบนนี้จะขึ้นไปแล้วจะเห็น สามร้อยหกสิบ องศา

โดยการส่งเสริมการท่องเที่ยวที่เกิดขึ้นนั้นนะคะ

ได้มีโอกาสมาสัมผัสกับบรรยากาศของธรรมชาติกัน

ด้วยการร่วมมือกันจากทางเจ้าหน้าที่ของพื้นที่นั่นเองค่ะ

ให้สถานที่ท่องเที่ยวนี้กลายเป็นเส้นทางการท่องเที่ยวที่สำคัญของเมืองเชียงใหม่
และต่อยอดไปสู่เส้นทางการท่องเที่ยว
ที่จะสามารถเชื่อมโยงไปยังพื้นที่พัฒนาพิงนครแปดจังหวัดภาคเหนือต่อไป
ซึ่งก็จะเปิดให้นักท่องเที่ยวนะคะได้สัมผัสกับธรรมชาติในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้

ใช่แล้วค่ะอีกไม่กี่เดือนก็จะเปิดให้บริการอย่างเต็มรูปแบบแล้วนะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่สามารถไปเที่ยวในช่วงหน้าฝนแบบนี้ได้
เพราะว่าภาคเหนือถ้าเราไปในช่วงหน้าฝนเนี่ย
มันก็จะบรรยากาศดีอากาศก็ดีด้วย

ใช่ค่ะดิฉันไปก็ยืดอยู่นั่นนะคะ
ทั้งวันนะ ทั้งวันทั้งคืนเลยนะฮะ